ตลอดกินนะคะข่าวแรกวันนี้พาลงใต้กันก่อนไปที่จังหวัดสตูนค่ะ
เป็นกลุ่มวิสาหกิจแม่บ้านเกษตรกรบ้านหัวขาวตอนนี้คุณผู้ชมค่ะ
เขากำลังเร่งทำขนมพื้นเมืองนะคะเพื่อต้อนรับเทศกาลวันฮารีรายอค่ะ
นี่คือภาพของขนมลิ้นควายหรือว่าโรตีกรอบนะคะมีขนมเขาควายด้วยหรือว่าขนมเซี่ยวจันทร์ก็มี
แล้วก็ขนมบูหลูหรือขนมไข่มีหมดเลยมีหลากหลายชนิดด้วยนะคะ
มทั้งสามชนิดนี้นะเขาบอกว่าเป็นขนมสุดฮอตในปีนี้เลย
ลูกค้าเนี่ยก็แห่ซื้อแล้วก็สั่งจองล่วงหน้ากันมากมายนะคะโดยราคาขายเนี่ยก็จะอยู่ที่สามถุงร้อยค่ะ
ส่วนถุงใหญ่ราคาถุงละห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะคะ ใช่ค่ะ โอ้น่ากินทั้งนั้นเลย
นางปรีดะอายามีนนะคะประธานกลุ่มวิสาหกิจ
แม่บ้านเกษตรกรบ้านหัวขาวพื้นที่ตำบลฉลุงอำเภอเมืองจังหวัดสตูล
เขาบอกว่าขนมทั้งสามชนิดนี้นะคะ
เริ่มขายดีตั้งแต่ช่วงสัปดาห์ที่สองของเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาแล้วค่ะ
แล้วก็ขายดีสุดเลยตั้งแต่วันที่ยี่สิบมิถุนายนเป็นต้นมาจนถึงตอนนี้นะคะ
ซึ่งเป็นสัปดาห์สุดท้ายก่อนจะถึงเทศกาลฮารีลายอนั่นเองนะคะ
โดยขนมแต่ละชนิดก็ต้องใช้แป้งเป็นวัตถุดิบหลักวันละไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ กิโลกรัมเลยทีเดียวนะคะ
อย่างเช่นขนมลิ้นควายก็ต้องใช้แป้งสาลีนวดกับไข่แล้วก็เนยด้วย
จากนั้นก็จะต้องใช้ไม้เนี่ยคลึงให้มันแบนอย่างที่เราเห็นในภาพช่วงแรกไปนะคุณผู้ชม
แล้วก็ใช้แป้งมันเนี่ยผสมน้ำมันทาแล้วก็ม้วนอีกทีก่อนจะหั่นเป็นท่อนเล็กนะคะ
จากนั้นนำแต่ละชิ้นมารีดให้แบนแล้วก็ลงไปทอดค่ะแล้วก็เคลือบด้วยน้ำตาลนะคะ
จะออกมาหน้าตาแบบนี้แหละรสชาติก็จะหวานเค็มคล้ายกับโรตีแต่ว่ามันมีความหอมแล้วก็มีความกรอบด้วย

ปลอมคุณ นะคะถ้าทานขนมแบบนี้ อันนี้คือขนมไข่หรือว่าขนมบูหลูนั่นเองนะคะ

มันจะค่อนข้างติดคอนิดนึงมันจะแห้งมันจะฝืด
ใช่ทำขายกันไม่ทันเลยช่วงนี้ออเดอร์เยอะจริงนะคะ